พวกพ้องที่ดิฉันไม่ทราบว่าเคยคุยกันหรือเปล่า
จะรวมได้เกินจนสามารถตั้งรัฐบาลได้ไหมคะ?

ผมว่าเราสามารถที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ที่ว่าเกินเนี่ยนับกี่พัก
พลังประชารัฐหนึ่งแล้วบวกอีกกี่พรรค

คือมันถูกเอาไปคำนวณอยู่หลายชั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่เสียงถ้ามีคนเลือกไทยรักษาชาติ ถ้า การยุบพรรคเกิดขึ้นก่อนวันเลือกตั้งก็จะเจอสถานการณ์หนึ่งค่ะเกิดขึ้นหลังวันเลือกตั้งก่อนกกตรับรองสสก็แบบหนึ่ง หลังกกตรับรองสสก็แบบหนึ่งอันนี้ฟังเขามาไม่ค่อยเข้าใจหรอกค่ะคุณผู้ชมก็ยังงงๆเหมือนกันการเลือกตั้งรอบนี้สองท่านจะคุยกันกับดิฉันท่านหนึ่งไปร้องเขาอีกท่านหนึ่งท่านนั่งเก้าอี้ตอนนี้ก็คือรับ
คำร้องมานะคะ ท่านแรกค่ะไม่ได้พบกันนานไม่ได้พบกันนานทั้งสองท่านเลยนะคะ อดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะดรสดศรีสัตยธรรมนะคะและเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะคะคุณศรีสุวรรณจันยาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ไม่ได้นัดกันนะคะ ไม่ใช่นัดกันเป็นผู้ดำเนินรายการร่วม ใส่ สีสวัสดีค่ะสวัสดีครับ สวัสดีฮะ ครับ ค่ะ ใจตรงกัน ค่ะ มาโทน เดียวกัน อาจารย์สดศรีค่ะไม่พบกันนานมากมาอีกทีหัวหมุนเลยค่ะไม่รู้จะตั้งคำถามยังไงด้วยซ้ำเพราะไม่ไม่คุ้นกับสถานการณ์นี้เนื่องจากเราก็
ใช้รัฐธรรมนูญนี้กับการเลือกตั้ง อาจารย์ถ้าเป็นกกตเนี่ยนะคะพอเจอเรื่องนี้ปุ๊บเราดูรัฐธรรมนูญหรือเราดูกฎหมายพรรคการเมืองหรือเราดูจากอะไรคะ
การเป็นกกตนะคะคือหลักเกณฑ์ของการเป็นกกตก็คือว่าต้องยึดหลักกฎหมายเป็นเป็นหลักสำคัญ กฎหมายที่ว่านี่ก็คือถ้าเรื่องเกี่ยวกับที่ว่าเนี่ยที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยก็คือ ใช้นอกจากใช้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ แล้วก็ยังต้องนำกฎหมายว่าด้วย พรรคการเมืองก็ดีพระราชบัญญัติว่าด้วยการเลือกตั้งสสก็ดี
จะใช้แต่ นิติศาสตร์อย่างเดียว โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงหลักรัฐศาสตร์เนี่ยมันอาจจะ มีผลทำให้ อาจจะมันเบี่ยงเบี่ยงเบนไปในลักษณะที่ว่า นักกฎหมายเนี่ยเขาก็คือตัวบทกฎหมายเป็นเกณฑ์แต่นักรัฐศาสตร์เนี่ยท่านมองดูแล้วว่าบ้านเมืองจะเป็นยังไงนะใช้หลักรัฐศาสตร์มาเพื่อให้ว่าไม่ต้องทำ

ใช้ในการ ยุบพรรคอะไรเหล่านี้เป็นต้นค่ะ แล้วถ้าเป็นกกตกกตนี่เอากฎหมายนำหรือเอารัฐศาสตร์บริบทการเมืองนำคะ ในเรื่องนี้ทางด้านกกตเองต้องใช้กฎหมายเป็นเรื่องนำนะคะแล้วส่วนที่จะมองดูแล้วว่าจะใช้รัฐศาสตร์เข้ามาเนี่ยมันก็คงจะต้องมองดูเหตุการณ์ ว่าถ้า กฎหมายโดยตรงแล้วเราจะทำให้เกิดปัญ
หาหรือเกิดความวุ่นวายขึ้นหรือไม่ ก็อาจบางครั้งก็อาจจะต้องนำรัฐศาสตร์เข้ามาประกบในเรื่อง นี้ได้ด้วยค่ะ ค่ะ
คุณศรีสุวรรณค่ะตอนไปร้องตอนไปร้องนี่คือร้องเพื่อยุบเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าผมเองก็เป็นทั้งนักกฎหมายและนักรัฐศาสตร์
เรียนมาทั้งนิติศาสตร์แล้วก็รัฐศาสตร์นะครับ
ผมเองถ้าเอารัฐศาสตร์มาจับ
ผมยังเสียดายว่าภักดิ์ไทยรักษาชาติไม่ฮาลากิรีตัวเอง
หมายถึงว่าช่วงหลังคืนวันที่แปดนี่นะครับ
เราต้องไปเจอวันเสาร์อาทิตย์วันที่เก้าและสิบเนี่ยนะ
ผมเองก็รอว่าวันที่เก้าที่สิบเนี่ย
ไทยรักษาชาติจะรับผิดชอบต่อตัวเอง
หมายถึงว่าหัวหน้าพักและกรรมการบริหารพักทั้งสิบสี่คนเนี่ย

ว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปเนี่ยอาจจะเป็นข้อผิดพลาดของของตัวเอง
หรือความรู้เท่าไม่ถึงการนะฮะ

ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยวันจันทร์ผมไม่ไปกรกตหรอก
แต่เนี่ยผมฟังสดับรับฟังมาก็ไม่เห็นมีการขับเคลื่อนอะไร
อาจจะออกแถลงการมาอยู่ฉบับหนึ่งนะครับ
ผมเห็นว่าถ้าฉะนั้นแล้วก็คงต้องใช้ นิติศาสตร์
ก็คือร่างคำร้องแล้วก็ไปเสนอกรกต.
แล้วก็ไล่เลียงประเด็นปัญหาทั้งหมดนะฮะ
เรียงมาตั้งแต่ จารีตประเพณีการปกครองของเราเป็นมาอย่างไร
เราไม่เคยไปการเมืองต่างไม่เคยไปดึงเอาสถาบัน
มายุ่งเกี่ยวกับการเมืองไล่มาจนถึงอ้างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าโดยพักการเมืองอ้างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ด้วยการเลือกตั้งสอสอระเบียบของกรกตว่าด้วยการหาเสียงอะไร
ผมอ้างทั้งหมดแล้วก็ยื่นให้กรกตไป
ดำเนินการส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยหรือมีคำสั่ง
เมื่อสักครู่นี้ที่คุณศรีสุวรรณบอกเนี่ยนะคะ
คือมันจะมีอยู่คำสองคำเช่นผิดพลาดรู้เท่าไม่ถึงการ
แต่ว่าอย่างบางคนที่พูดถึงในข่าวอาจจะบอกว่า

แล้วก็ดูจากกฎหมายและทำตามขั้นตอน
โดยเฉพาะมีหนังสือยินยอมจากทุนกระหม่อมเนี่ยนะคะ

เท่ากับว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะทำป่ะคะ?
ไม่ได้มีเจตนาที่จะกระทำโดยที่คำภาษาอะไรนะ
เป็นปรปักนะความตั้งใจน่ะไม่มี

ความเห็นผมผมเชื่อว่าเขาไม่ได้มีเจตนา
แต่ผมเชื่อว่าเป็นการวางแผนมาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนแล้ว

อยู่จะมากลับทูลเชิญท่านมาปุ๊บปั๊บได้นะครับ
จะต้องมีการพูดคุยมีการอะไรกันมาเนิ่นนานแล้ว
ที่สำคัญก็คือ บุคลากรในภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ก็ล้วนแล้วแต่เป็นนักการเมืองหน้าเก่าทั้งสิ้น

แต่ว่าโดยส่วนรวมแล้วเป็นนักการเมือง
ที่แตกมาจากพรรคเพื่อไทยขออนุญาตเอ่ยนามเนี่ยนะฮะ ค่ะ
เหมือนการแตกแบงค์พันมาเป็นแบงค์ร้อย
เพื่อให้สอดรับกับการเลือกตั้งในในยุครัฐธรรมนูญหกสิบเท่านั้นเองนะครับ

คือดิฉันฟังแล้วฉันก็ไม่เข้าใจว่าตกลงเราเราควรจะมีวิธีการ
นำสิ่งใดบ้างเข้ามาเพื่อวินิจฉัย

แต่อย่างเช่นถ้าสมมุติคนเป็นกรกตเนี่ยในกรอบที่ใช้พิจารณาเนี่ย
คือดูเจตนาหรือดูแค่ว่าเข้ากรอบผิดกฎหมายหรือเปล่า
ถ้าเข้าจบเลยไม่ต้องดูเจตนาแล้วยังไงคะ
คือในการกระทำที่ในข้อหานี้นะคะ
มันเป็นข้อหาที่ร้ายแรงมาก
ถามว่าเคยมีกรณีนี้ไหมนะคะในเรื่องเกี่ยวกับว่าการยุบพรรคโดย กระทำการ
อันอาจจะเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบบประชาธิปไตย

ส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องกรณีซื้อสิทธิ์ขายเสียง
แล้วก็อย่างรัฐมนูลปีห้าศูนย์เนี่ย
ซื้อสิทธิ์ขายเสียงแล้วก็มีเรื่องที่หัวหน้าพัก
หรือกรรมบริหารพักรู้เห็นเป็นใจด้วย
ก็จะเป็นเหตุแห่งการยุบพรรคตามมาตรา สองร้อยสามสิบเจ็ด ของกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับปี ห้า

ซึ่งในเรื่องนี้นะคะยังไม่เคยปรากฏใน
ถามว่ามาตรา เก้าสิบสอง ของ กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ
มีไหมในในกฎหมาย รัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ
กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ก็มีในเรื่องนี้นะคะ

เราจะไปทำในเรื่องเกี่ยวกับการยุบพักในการซื้อสิทธิ์ขายเสียง
แล้วก็เรื่องที่ในลักษณะที่ไม่ได้รายงาน
เกี่ยวกับกิจการของพรรคอะไรเหล่านี้
ระยะเวลาผ่านพ้นไปโดยไม่ได้ดำเนินการ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของทางธุรการ
แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง
ซึ่ง มาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บสอง
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเมื่อก่อนขอพูดเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ
ตามรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ เนี่ย
กรกตเมื่อ ในทะเบียนมีความเห็นว่า สมควรจะยุบพรรค
นะคะ กกตอีกสี่ท่านทำอะไรไม่ได้
ถือว่าเป็นเรื่องของในทะเบียน
แต่จบที่นายทะเบียนไหมยังไม่จบ
เพราะว่าจะต้องตั้งกรรมการร่วมระหว่างอัยการสูงสุด
ซึ่งจะตั้งคณะทำงานมาห้าคนร่วมกับทางกกต ตั้งคณะทำงาน
แล้วก็จะพิจารณาว่าสมควรเห็นชอบด้วยกับการยุบพรรคนะคะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ มีอีกฝ่ายเข้ามาคืออัยการสูงสุด
แต่ความเห็นของอายการสูงสุดเนี่ยแม้ว่าเห็นว่าไม่สมควรยุบพัก
ก็ไม่ได้ ไม่สามารถที่จะไปขัดคำสั่งของกกต.ได้
กรกตก็จะดำเนินการส่งสารรัฐมนุนต่อไป
คือขั้นตอนตามรัฐมนูลปีห้าสิบเนี่ยมันยังมีการกรองโดยอัยการอยู่
แต่ขั้นนี้ไม่มีไม่ได้เขียนไว้แล้วก็ตัดเอาไว้
แต่ตัดไม่เป็นไปตามรัฐมนูลและกฎหมายประกอบรัฐมนูล
ว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอนะคะ
คือเปลี่ยนฉบับรัฐมนุนก็เปลี่ยนวิธีปฏิบัติไปด้วย
ก็ขั้นตอนจะสั้นลงแล้วมีคนถามว่า
ทำไมกรกตถึงยังไม่ไต่สวนนะทำไม
ทำไมถึงรีบฟ้องไปเลยนะคะยื่นคำร้องไปที่สารลำนูน
ในเมื่อตามมาตรา เก้าสิบสอง ไม่ได้เขียนไว้ว่าให้กกตตั้งไต่สวน
กรกตเองก็คงใช้ดุลพินิษฐ์ว่าแค่หลักฐาน
ว่าพฤติการของเรื่องนี้เป็นเหตุของการ
ทำให้ระบบประชาธิปไตย เสื่อมเสียหรือไม่

ก็คือความการทำอะไรที่ตรงกันข้ามกับระบบประชาธิปไตย
ซึ่งก็คงเป็นเรื่องในชั้นของกรกต.
แต่ในชั้นศาลเขาใช้คำว่าไต่สวน
ซึ่งจะเห็นว่าสารรัฐธรรมนูญท่านก็ได้ ให้สองฝ่ายเนี่ย
มา ยื่นเอกสารกันในลักษณะนี้ค่ะ
ในฐานะคนยื่นเนี่ยคือตอนนั้นเราคิดเราคิดไหมคะ

ก็คิดว่าต้องเร็วเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
ผมคิดว่าถ้ายืดเยอะต่อไปเนี่ย
คนที่สนับสนุนอะไรต่างของพรรคทสช.
ก็เลยคิดว่าน่าจะรวดเร็วแล้วเพราะว่าถ้าไปดูในระเบียบว่าด้วยการไต่สวนสอบสวนของกกต ปีหกหนึ่งเนี่ย
เพิ่งออกระเบียบมาใหม่ๆเนี่ยในข้อห้าเนี่ยเขาก็เขียนไว้ว่ากกตมีอำนาจที่จะไม่จำจะยกเว้นการใช้ระเบียบว่าด้วยการไต่สวนสอบสวนนี้ก็ได้

ทีนี้อันนี้ฉันถามขอความรู้เพราะว่ามีคนเปรียบเทียบเหมือนกันว่าเอ๊ะคำร้องเรื่องโต๊ะจีน ครับ
กับคำร้องเรื่องแคนดิเดตของแคนดิเดตนายกของพักเนี่ย
ทำไมอัตราเร่งของการทำงานมันต่างกัน

ผมคิดว่าโต๊ะจีนก็เข้าสู่กระบวนการปกติ
ตามระเบียบของกรกตว่าด้วยการสอบสวนนะฮะ
ผมเองก็ถูกกรกตเรียกไปสอบสวนมาแล้วหนึ่งครั้ง
ผมก็ไปเอาพยานหลักฐานไปชี้แจงเพิ่มเติม

เดี๋ยวแล้วมันต่างยังไงขอความรู้หน่อยค่ะ
แต่เรื่องนี้อย่างที่ผมบอกไงว่าเป็นกรณีเร่งด่วนนะฮะ
มีเหตุฉุกเฉินที่ที่ไม่อาจรอช้าไว้ได้เนี่ย
เขาคือเป็นหน้าที่ของกรกตว่าจะวินิจฉัยว่าเป็นเหตุเร่งด่วนหรือไม่
เขาอาจจะวินิจฉัยว่าเรื่องโต๊ะจีนมันอาจจะไม่เร่งด่วน
ก็ดำเนินการสอบสวนสืบสวนไปตามปกติ
ใช่ไหมฮะแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่กระทบต่อสถาบันนะฮะ
เขาอาจจะวินิจฉัยว่าเป็นเรื่องเร่งด่วน
ก็เลยลดขั้นตอนต่างโดยใช้ข้อยกเว้น

คือกำลังจะบอกว่าจริงแล้วก็เป็นทั้งสองเรื่องนี้ที่โดนร้อง
คือเป็นดุลพินิษฐ์ของกรกตเลย
ว่าจะมีความเร่งในการทำแต่ละคดีถูกต้องแต่ละกรณีแบบไหน
เพราะฉะนั้นในส่วนอันนี้หมายความว่าคือกรณีของไทยรักษาชาติเนี่ย
ถ้ากรกตมองว่าเร่งด่วนก็ไม่แปลกที่จะเร็วกว่าของเรื่องโต๊ะจีน
ใช่ไหมคะคือเพราะฉะนั้นอยู่ที่กรกตล้วนเลย
ต้องกฎหมายก็เขียนให้อำนาจกรกตไว้เต็มที่
แต่ทีนี้ในทางการเมืองดิฉันไม่เรียกไม่รู้ว่าจะเรียกว่ารัฐศาสตร์หรือนิติศาสตร์นะคะ
แต่ในเนี่ยในบรรยากาศการเมืองแบบเนี้ยมันมันมันจะทำให้มันเกิดคำถาม ไม่ไม่มัน ทำให้เกิดคำถามไหมสองพรรค คือ ถ้าไม่ทำให้ เร็วเนี่ยผมผม
สองพักคนละขั้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณศรีสุวรรณว่าจะ
ก็อาจจะมีคำถามอย่างนั้นว่าทำไมมาเร่งรีบเอาอย่างนี้

ถ้าถ้าไม่ใช่คนที่ร้องไทยรักษาชาติพรรคเดียว
คือผมในฐานะที่ร้องเนี่ยเขาอยากให้ทำเร็ว
แต่ว่าอีกภาคส่วนหนึ่งเราก็คิดว่ามันมีเสียงสะท้อนว่า
เร็วเกินไปหรือเปล่ามันอาจจะไม่รอบครอบอะไรหรือเปล่า

แต่ประเด็นคือของเรื่องโต๊ะจีนเนี่ย
อันนี้ช้าไปหน่อยไหมคะในมุมของคนที่มักจะร้องเรียน
ครับโต๊ะจีนก็ช้า

ไปบอกว่าทำไมชักช้าต้องต้องเร็วหน่อยนะ

ก็ผมไม่ได้มีอะไรกับพรรคการเมืองใดทั้งสิ้น ใช่ฮะอย่างนี้เป็นต้น คือเตรียมจะยื่นเหมือนกัน ค่ะเดี๋ยว
ขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุณผู้ชมคะการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะ
ออกทางใดทางหนึ่งไม่ใช่แค่ไทย
รักษาชาติและกรรมการบริหารพรรคเท่านั้นนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการคำนวณคะแนนงงไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชมสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะไม่ว่าเกิดทางใดทางหนึ่งก็แล้วแต่เนี่ยนะคะถ้า
ถ้ามีผลกระทบต่อการยุบพัก

และสถานะนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้สมัคร
หรือว่าถูกรับรองหลังเลือกตั้งเป็นสอสอแล้วก็ตาม
มันกระทบคนอื่นด้วยนะคะไม่ได้กระทบไม่ได้กระทบพักเดียว
เพราะอย่าลืมว่าการคิดคะแนนการเลือกตั้งในรอบนี้

มันต้องไปคิดทั้งหมดนะคะเอาคะแนนทั้งหมดแล้วไปคิด

แต่มันต้องไปคิดหลายชั้นแล้วมันกระทบพักอื่นด้วย

ตอนร้องกะไว้ไหมคะโอ้มันจะงงขนาดนี้
ไม่ได้คิดถึงว่ามันจะมาวุ่นว่าวุ่นวายอะไรขนาดนี้หรอก
แต่ณตอนนี้มีคนเริ่มถามคุณศรีสุวรรณแล้วใช่ไหมคะ?
อย่างมากก็คิดว่านำไปสู่การ
คือผมเรียกว่าการสั่งสอนนักการเมือง
ว่าวันหลังอย่ามากระทำการเยี่ยงนี้
เดี๋ยวอันนี้สั่งสอนพักอื่นที่เขาไม่เกี่ยวด้วยนะ
ก็คือพักที่ดำเนินการอย่างนี้นะครับ
ส่วนพักอื่นเขาคงไม่กระทบเท่าไหร่หรอก
แต่ว่าวิกฤตก็เป็นโอกาสนะถ้าสมมุติ

แต่ถ้ามากกว่านั้นรีบเตือนนะคะอาจารย์
คือรูปแบบแรกขออภัยพักไทยรักษาชาตินะคะ

สมมุติยุบเนี่ยกรรมการบริหารพักไม่ต้องถามถึงนะคะ
ก็คือไม่ได้รับเลือกไม่ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตนะคะ
นี่ถือว่ารุนแรงมากเท่ากับประหารชีวิตนักการเมืองเลย
ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดไม่ได้เลย

อ่า กลับมากรรมการบริหารพรรคสมมติตัดทิ้งตามการยุบพรรค
แต่ตัวผู้สมัครถ้าสมมุติเรื่องนี้ยุบก่อนวันเลือกตั้งจบหมดไปทั้งแผง

สังกัดพักไหนไม่ได้แล้วเลยแล้วนะคะ
ทีนี้พอผ่านวันเลือกตั้งสมมุติว่ายุบหลังเลือกตั้งเสร็จ
แต่ยังไม่ได้รับรองความเป็นสอสอ
เขาจะทำคือกรรมการบริหารพักไป
แล้วตัวตัวคนที่ได้คะแนนมาแต่ยังไม่ได้รับรองสอสอจะเป็นไงคะอาจารย์สุดศรี
ตอนนี้ก็มีประเด็นปัญหาขึ้นมาเหมือนกับว่าผู้ที่ได้รับเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะคะ
และในขณะนี้เนี่ยเขาก็ต้องรีบรีบหาพักเหมือนกันถ้า
ถ้าสมมุติว่า พักถูกยุบในช่วงนั้น
ในช่วงที่หลังจากมีการเลือกตั้งแล้ว อ่า
ก็คงจะมีประเด็นว่าเขาก็สามารถไปอยู่พักการเมืองอื่นนะ
แต่ตอนนี้ประเด็นก็คือว่าสามารถที่จะเอาคะแนนที่เขาได้ จากการเป็นสสเนี่ย
เอามาให้พักการเมืองอีกพักหนึ่งไหมพักที่เข้าไปสังกัดตอนหลัง ค่ะ
ซึ่งอันนี้นะครับน่าจะเป็นเรื่องที่ น่าจะเป็นเรื่องสำคัญนะว่าใน
ในกฎหมายว่าด้วยพรรคการเมืองก็ไม่ได้เขียนไว้ชัดเจนในเรื่องนี้
แล้วก็เรื่องกฎหมายว่าโดยการเลือกตั้งสอสอก็ไม่ชัดเจน
ก็ถือว่าอาจจะต้องมองดูว่ามันเป็นช่องว่างหรืออะไรหรือเปล่า
ในในลักษณะที่ว่าคะแนนที่เขาได้มาจากการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะจะเป็นศูนย์เปล่าไหม
แล้วก็ถึงจะ จะเอาคะแนนที่เขาได้ไปให้กับพรรคการเมืองที่เข้าไปสังกัดใหม่เนี่ย
มันก็คงจะต้องอย่างที่คุณศรีสุวรรณว่ามันอาจจะเป็นงูเห่ากันเยอะแยะไปหมด
เป็นการรับ ประมูล ประมูลตัวกันเลย ประมูลตัวกันเลย ซึ่งซึ่งจะเดือดร้อนคุณศรีสุวรรณต้องฟ้องหรือร้องกันอีก ประมูลตัวสสกันแน่นอน ใช่ คือ
คือเรียนตัดประเด็นเรื่องของถ้ายุบก่อนวันเลือกตั้งออกไปก่อนนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้สมมุติผ่านวันเลือกตั้งไปแล้วแล้วเกิดการยุบหลังวันเลือกตั้ง
ดิฉันตั้งประเด็นถูกไหมว่ามันจะมีสองขยักขยักแรกคือ
เอาล่ะอาจจะนับคะแนนเสร็จแล้วได้ไม่ได้ชนะไม่ชนะก็แล้วแต่สมมุติชนะ
แต่ว่าการรับรองสอสอมันต้องรับรองโดยกรกตถูกไหม
ทีนี้ถ้าเกิดประกาศตอนที่ยังไม่ได้รับรองสอสอมันก็จะเป็นภาพหนึ่ง
แต่หลังประกาศเป็นสอสอแล้วตอนเป็นสอสอแล้วอันนี้หาพักใหม่สังกัดได้
อาจารย์สุดศรีบอกว่าไปหาแล้วคะแนนไปด้วยหรือเปล่า
เพราะถ้าคะแนนตัวคนไปด้วยนะคะคุณผู้ชมมันจะมีผลต่อการคิดของพัก
แล้วก็จะได้สอสอบัญชีรายชื่อของพักอีก อันเนี้ยไม่มีใครรู้
มันมีมันมีตัวแปรเรื่องสสปาร์ตี้ลิสต์เพราะว่าจะต้องเอาคะแนนทุกคะแนนมาคำนวณ นะคะ
คือถ้าสมมติพรรคหนึ่งได้สสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยห้าสิบคน แล้วถ้าหากมีการยุบพรรคแล้ว
สสปาร์ตี้ลิสต์จะเพิ่มขึ้นหรือไม่อันนี้สำหรับพรรคที่เขาวิ่งเข้าไปหาเนี่ย
นะคะซึ่งอันนี้ก็คงต้องเป็นเรื่องที่ อันนี้ต้องไปหากกตหรือศาลรัฐธรรมนูญคะ
ถ้ามีประเด็นติดขัดแบบนี้ค่ะ ติดขัดแบบนี้ก็คงต้องศาลรัฐธรรมนูญมากกว่า
เพราะว่าเราอาจจะมองดูแล้วว่าในรัฐธรรมนูญก็ดีในกฎหมายลูกประกอบรัฐธรรมนูญมีช่องว่างหรือเปล่า
ซึ่งการคำนวณคิดคำนวณเหล่านี้นะคะเป็นเรื่องใหม่อย่างยิ่งสำหรับกกต.
แล้วก็ในตัวบทกฎหมายไม่ได้เขียนไว้ชัดเจน เพราะฉะนั้น เป็นเรื่องสำคัญที่กกตเองก็คงจะต้องเตรียมความพร้อมเหมือนกันว่าจะดำเนินงานยังไงกันต่อไป
ซึ่งอาจจะต้องขอความชัดเจนจากศาลรัฐธรรมนูญ ค่ะคุณศรีสุวรรณค่ะ
อันนี้พอสมมุตินะคะถ้ามันเกิดติดขัดลักษณะแบบนี้จริงแล้วกฎหมายไม่ได้เขียนไว้ชัดเจนเนี่ย
คุณศรีสุวรรณคิดว่าอันนี้รัฐศาสตร์ควรเข้าไปยัง ไม่ได้หมายถึงว่าถ้าเขาผิดไม่ยุบไม่ใช่นะ
คือถ้าเขาผิดก็ยุบนะคะแต่ความหมายคือการเลือกห่วงเวลาในการตัดสิน
หรือการทิ้งระยะให้ความชัดเจนเพื่อไม่เพิ่มปัญหาในการเมืองทางภาพใหญ่

คงเป็นที่น่าหนักใจของสารรัฐธรรมนูญว่าจะต้องรีบเร่งหรือว่าจะใช้ในช่วงไหนอย่างไร
แต่ว่าถ้ารีบเร่งก่อน๒๔มีนาทุกอย่างมันก็จะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลย
และที่สำคัญก็จะเป็นประโยชน์ถ้าสมมุติว่าทศชไม่ถูกยุบ
มันก็จะนำไปสู่การหาเสียงแล้วก็ได้ผู้แทนกันอย่างเต็มที่
แล้วก็ไปสู่โหมดของการ ฟอร์มรัฐบาลอะไรต่างกัน

ว่าจริงแล้วลักษณะการร้องยุบพักแบบนี้เนี่ย
หรือที่เขาอาจจะใช้ภาษาการเมืองว่าสอยทีหลังเนี่ยนะคะ

เพราะฉะนั้นการคิดคะแนนรอบนี้นะคะที่มันอาจจะมึนหน่อยเนี่ย

เคยคุยกับเพื่อนในแวดวงไหมคะ

เพราะมันเป็นคะแนนที่มันกระทบต่อพัก

ว่าจะชนะหรือแพ้บัญชีรายชื่อมากหรือน้อย
ค่ะก็คงต้องเป็นเรื่องที่ว่าจะต้องดูนะคะ
ว่า เมื่อมีการประกาศแล้วก็มีการ ถูกยุบพรรคกันไปเนี่ยนะคะ
คือน่าจะมองดูอย่างหนึ่งว่าผู้ที่ได้คะแนน
ก็สามารถที่จะเลือกพรรคการเมืองที่ตัวเองจะไปอยู่ได้
ก็คงไม่ต้องมีการเลือกตั้งใหม่ในเขตนั้น
เพราะว่าเลือกตั้งใหม่ในเขตนั้นเนี่ย
มันก็เหมือนเหมือนกับว่าเรากลายว่าตัดสสที่ที่ถูกยุบพรรคไปเลย
สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่น่าจะเป็นเรื่องสำคัญ
ที่สารรัฐมนูลควรจะต้องวินิจฉัยความชัดเจนอย่างเหมือนกับกรณีที่ว่า
กรณีที่กรรมการบริหารถูกตัดสิทธิ สมัครรับเลือกตั้งเนี่ย

ซึ่งก็มีการพูดกันทั้งนักวิชาการอะไรบอกว่าตลอดชีวิตและ
แต่ก็น่าแปลกว่าทำไมถึงอีกวักหนึ่งเขียนว่าสิบปี
คือวรรคเก้าสิบสี่วรรคท้ายว่าถ้าในกรณีไปตั้งพรรคใหม่ทำไม่ได้ภายใน สิบปีอย่างที่ว่า
เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ศาลรัฐธรรมนูญในฐานะเป็นผู้ที่สามารถตั้งกฎหมายขึ้นมาได้
คือตามระบบ common law เนี่ยศาลเนี่ยก็คือเป็นผู้เติมเต็ม สิ่งที่ยังขาดอยู่ของของกฎหมายหรือ ของรัฐธรรมนูญ อ่า ค่ะค่ะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องที่สารรัฐธรรมนูญคงจะวินิจฉัยว่าให้เพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง
สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นระยะเวลาเท่าไหร่มากกว่า
คือในรัฐมนูลปี หกสิบ มาตรา สองร้อยสามสิบห้า วรรคสี่
เขียนไว้ชัดเจนถ้า ถูกตัดสิทธิ์ สิทธิการเลือกตั้งเนี่ย

ไม่เป็นไรค่ะจะเท่าไหร่ก็หนักหน่วงทั้งนั้น
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าเราเหลือเวลาค่อนข้างกระชับนะคะ
อยากให้ทั้งสองท่านมองว่าการเลือกตั้งรอบนี้
สิ่งที่เราพอจะ วาดภาพให้เห็นได้สำหรับคนที่ติดตามการเมืองคิดว่าอะไร
คือประเด็นสำคัญที่สุดของการเลือกตั้งรอบนี้สักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานค่ะเมื่อสักครู่นี้นี่นั่งคุยกันก็แบบเอ๊ะตก
ลงแล้วเราเข้าใจกฎหมายถูกแล้วหรือยังเพราะจริงๆลักษณะการโดนร้องของที่ทสชโดนเนี่ยก็ ไม่มีกรณีแบบนี้ที่เคยจะต้องตัดสิน

เพราะฉะนั้นคือจริงนะตอนนี้เข้าใจว่าถ้าสมมุติโดนยุบกรรมการบริหารพักโดนตลอดชีวิต
อันนี้ยังมีข้อโต้แย้งอยู่ใช่ไหมยังมีข้อโต้แย้งอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์

คือเรื่องนี้นะคะมันมีกรณีหนึ่งที่
กรณีที่ว่าจัดงานรื่นเริงมหรสพนะคะแล้วก็ ไปละเมิด
เกี่ยวกับกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับการหาเสียง
กฎหมายเขียนว่านอกจากโทษจำคุกอะไรแล้วถูกตัดสิทธิในการเลือกตั้งตลอดชีวิต
แต่ตอนนี้กฎหมายอันนี้กลับกลายเป็นว่าเรื่องจัดงานมหรสพ
ซึ่งเป็นโทษหนักถึงขนาดว่า
ตัดสิทธิในการเลือกตั้งถึงตลอดชีวิต
ซึ่งเขียนไว้ชัดเจนแต่ในกรณีนี้ไม่ได้เขียนไว้
ไม่ได้เขียนไว้ตามที่เมื่อกี้ก็ดูกับคุณศรีสุวรรณว่า
หมวดที่ว่ามาตราสองร้อยสามสิบห้าเนี่ย
มันน่าจะเป็นเรื่องของสารดีกาแผนกคดี
หรือข้าราชการเหล่านี้นะคะก็ก็ต้องดำเนินการ
ในลักษณะที่จะถูกตัดสินที่เลือกตั้งเขาใช้คำว่าตลอดไป
ซึ่งอันนี้ก็คงต้องเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันว่า
ตลอดไปในที่นี้คือตลอดไปคือหมายถึงตลอดชีวิตไหม
แต่ถ้าตีความว่าตลอดไปในที่นี้ว่าตลอดชีวิตก็น่าจะเป็นคนละเรื่อง
กับกรณีที่ถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งในกรณีที่ พรรคการเมืองถูกยุบค่ะ
ก็เป็นหน้าที่ของสารรัฐธรรมนูลที่ต้องไปวางหลักเรื่องนี้

เรามาเรามาดีเบตกันอันนี้คงคงเป็นก้าวก่ายงานของศาลรัฐธรรมนูญ กำลังจะถาม
กำลังจะถามว่า ยังไม่ได้มีตัวบทที่เขียนชัดเจนในข้อร้องอันนี้
เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับสารรัฐมนูลว่าจะหยิบสิ่งใดมาวางมาตรฐาน
ในกรณีข้อร้องยุบแบบนี้ที่ทศชโดนอยู่
คืออันนี้จะเป็นกรณีแรกสำหรับการร้องแบบนี้ต่อพักการเมือง
แต่อย่างอื่นเรื่องมหรสบเรื่องอะไรมีแล้วเขียนแล้ว
แต่อันนี้ไม่แน่อาจจะไม่ใช่ตลอดชีวิตตลอดไปก็ได้

อาจารย์ค่ะดูการเมืองมาตั้งนานขอสั้น

ก่อนถึงวันเลือกตั้งมันจะเหลืออยู่กี่พรรคนะคะ
โอ้โห สำคัญตรงนี้ว่าจะจะเหลือถ้าศาล ให้ยุบ
แล้วก็มีการ ตัดสิทธิเลือกตั้ง โอ้
มันก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าสนุกเหมือนกันว่า ค่ะ
แล้วจะเหลืออะไรแล้วก็พักเล็กจะไหวไหม
ประชาชนเขาก็คงบอกอย่างนี้อย่ามีการเลือกตั้งกันเลย

ก่อน ขอสุดท้ายสั้นๆจริงค่ะพี่ศรีสุวรรณ

เพราะว่าอะไรเพราะมีเพราะมีตัวเลือกให้กับพี่น้องประชาชน หกสิบ

สิบ หก สิบพรรคใช่ไหมฮะ คือยังมีอีก
คือคือดูนโยบายของแต่ละพรรคเนี่ย

ผมว่านโยบายน่าสนใจทั้งสิ้นแหละ
เพียงแต่ว่าความรู้สึกนึกคิดของคนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นพักใหญ่
หรือผู้สมัครคุณทั้งนั้นเอง

อาจจะไม่เคยออกสื่อเลยเนี่ย อ่า
ก็น่าสนใจนะอย่างนี้เป็นต้นอ่า

งั้นเราจะนอนเครียดตลอด

เวลาของถามตรงนะคะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ